ก็เลยทำให้ที่กะบินบุรีปราจีนบุรีนี่อ่วมเลยนะคะ
น้ำท่วมจนซัดสะพานขาดนะคะ

ตอนนี้เขาก็มีโรงครัวเป็นโรงครัวจิตอาสา

ทีแรกดิฉันคิดว่าตลาดน้ำหรือเปล่า
นี่เขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสคือพายเรือขายของกันแบบนี้ค่ะ

ใช่แล้วก็เหมือนตลาดน้ำย่อมเลยนะคะ
นี่คือที่ชุมชนตลาดเก่าเทศบาลตำบลกบินจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งที่ตำบลกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาเดินทางออกจากบ้านพักไม่ได้
เพราะว่าน้ำมันท่วมสูงเหลือเกิน
แต่ก็จะมีชาวบ้านที่เขาเป็นจิตอาสาค่ะ
ตั้งโรงครัวอยู่ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย
ทำอาหารเนี่ยแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เขาอยู่ตามบ้านพัก
แล้วก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
คนในชุมชนเขาเดินทางไม่สะดวก
ดังนั้นก็เลยมีแม่ค้ามีพ่อค้า
เอาอาหารเอาขนมแบบนี้ค่ะ
ใส่เรือพายเรือไปขายในชุมชนที่โดนน้ำท่วม
บางคนเนี่ยนะคือวางขนมวางอาหารใส่รถเข็นขายในน้ำ

คือชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะคะ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในชุมชนตลาดเก่า
เทศบาลตำบลกบินก็ยังมีปริมาณสูงประมาณเมตรกว่าอยู่
เนื่องจากน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำปราจีนบุรี
มีการระบายเข้าทุ่งนาของเกษตรกรทั้งสองฝั่งแม่น้ำ
แล้วน้ำที่มาจากพื้นที่อำเภอกบินบุรี
ก็เริ่มไหลเข้าพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ
จนทำให้บ้านเรือนที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำเนี่ย
ก็เริ่มถูกน้ำท่วมมากขึ้นแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่ามีชาวปราจินบุรีชมข่าวเราอยู่หรือเปล่า
ส่งรายงานสภาพน้ำมาให้ฟังได้นะคะ